หลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
แล้วก็มีหลายครอบครัวจริงที่รอคอยความช่วยเหลือ
เนื่องจากติดโควิด สิบเก้า ไม่มีเตียง ไม่มีโรงพยาบาลรับเข้าไปรักษา
อย่างครอบครัวนี้ค่ะมีคุณแม่นะคะอายุยี่สิบห้าปี
โพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือเอาไว้นี่ค่ะ

ลูกชายอายุแค่หนึ่งเดือนสิบสามวันคุณผู้ชม

นี่ค่ะหนูน้อยตัวเล็กนิดเดียวไข้ขึ้นสูงมากนะคะ
หายใจติดขัดถ่ายเหลวโทรศัพท์ไปหนึ่งสามสามศูนย์แล้ว
ยังไม่มีคนติดต่อกลับเลยอะคุณแม่บอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยลูกก่อนก็ได้นี่นะคะ
และถ้าถามว่าในบ้านเนี่ยมีใครติดโควิดสิบเก้ากันบ้าง
เธอบอกเลยว่าหกคนอย่างน้อยนะ
คุณยายอายุสี่สิบเจ็ดคุณตาอายุห้าสิบเจ็ดคุณย่าอายุแปดสิบสองพ่อเด็กอายุสามสิบ
ตัวเธอเองนะคะคุณแม่ที่โพสต์เฟซบุ๊กลูกสาวคนโตอายุแปดขวบ
นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ มีอาการแล้วด้วยคือเริ่มป่วยมีไข้ไอเหนื่อยหอบอะค่ะ
ยังไม่มีเตียงยังไม่มีโรงพยาบาลรักษายังอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เขาอยู่กันที่แฟลต์ซอยสี่ดินแดงค่ะ
ไปเจอกับนางสาวกันนิกาอายุยี่สิบห้าปีคนที่โพสต์เฟซบุ๊กค่ะ
อุ้มลูกน้อยอายุหนึ่งเดือนสิบสามวัน
แล้วก็ยืนคุยโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราหน้าห้องนะคะ
เราก็ต้องเว้นระยะเพื่อความปลอดภัยด้วย
เธอเล่าให้ฟังว่าสามีของเธอเนี่ยทำงานนอกบ้าน
ก็น่าจะรับเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากการทำงานนอกบ้านนี่แหละ
ตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะ
สามีเธอไข้ขึ้นสูงไอตลอดเวลา
ช่วงระหว่างประสานขอตรวจขอรักษา
ลูกน้อยวัยหนึ่งเดือนกว่าเริ่มมีอาการไข้เนี่ยสามสิบแปดกว่านะคะ
บอกว่าก็พยายามจะพาลูกไปตรวจ
รู้ผลก็คือยี่สิบห้ากรกฎาคม
อาการคือไข้สูงมากตัวร้อนหายใจติดขัด
ถ่ายเหลวแล้วก็ไอค่ะ
แม่บอกกังวลมากจริงเพราะเด็กยังแบบยังเล็กมากอะค่ะ
ทุกครั้งที่มีอาการลูกก็ร้องไห้

เห็นลูกร้องไห้แล้วไม่รู้จะช่วยยังไง
หัวอกคนเป็นแม่แบบใจจะขาดค่ะ
ทำได้แค่อยู่ข้างก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเท่าที่จะทำได้

ว่าเขายังไงปวดหัวหรือปวดท้องหรือยังไงคือเด็กบอกไม่ได้
อายุเดือนกว่าเองเด็กได้แต่ร้อง
ทีนี้ลูกสาวคนโตอายุแปดขวบก็คาดว่าติดเหมือนกัน

เหนื่อยหอบไอแห้งเธอพยายามหายาสมุนไพรมาให้กินกันไปก่อน
บรรเทาอาการกันไปก่อนในครอบครัว
แต่ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อย
ตัวคุณแม่บอกว่าถ้าช่วยทุกคนในครอบครัวไม่ไหว
ไม่มีเตียงหรืออะไรเนี่ยขอแค่ลูกก่อนได้ไหม
ลูกสาวคนโตแปดขวบกับลูกชายอายุหนึ่งเดือนกับสิบกว่าวันเนี่ย
ขอแค่ลูกก่อนก็ได้แม่กับคนอื่นอยู่ที่บ้านกันก่อนยังได้เลย
บอกตอนนี้เครียดมากค่ะเพราะทุกคนคือเสี่ยงติดเชื้อกันหมดเลยอะ
แล้วที่อยู่คุณผู้ชมลองดูตามภาพนะคะ
ห้องขนาดเล็กแล้วอยู่รวมกันทั้งหมดนะคะ
ทุกคนมีอาการหมดเลยที่อยู่ในบ้านนะคะ
ทุกคนคือมีไข้ไอเหนื่อยหอบแล้วก็เริ่มจะช่วยเหลือตัวเองกันไม่ได้แล้ว
พี่มันตันมันมองไปทางไหนก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน อืม ก็เคยเห็นแต่คนอื่นเขาเป็นนะพี่พอมาเป็นกับตัวเองมันรู้ว่า มันโคตรหนักเลยสำหรับ
เดียวอะแค่ไม่สบายเดียวอะไม่คิดว่ามัน
มาแพร่กันได้ขนาดเนี้ยค่ะพี่ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่
ไปช่วยเหลือแล้วนะคะ อันดับแรกเลยก็คือรับหนูน้อยวัยหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเด็ก แต่แม่บอกแบบนี้คุณผู้ชมคุณแม่บอกว่า
แม่สละสิทธิ์ แม่สละสิทธิ์ค่ะเพราะรู้ว่าเตียงมีจำนวนจำกัด
ให้ลูกสองคนไปก่อนเลยก็คือลูกชายหนึ่งเดือนกว่ากับลูกสาว
คนโตอายุแปดขวบขอให้รับลูกเธอไปก่อนเธอยอมอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ
ส่วนพ่อเด็กอาการหนักหายใจติดขัด
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยเหลือมาประเมินอาการแล้วเดี๋ยวจะต้องส่งตัวไปรักษา
ที่บ้านในจังหวัดกำแพงเพชรเนื่องจากมีพื้นที่ในการกักตัวให้
แม่คือร้องไห้นะคะส่งลูกอะค่ะ ส่งลูกสองคนไปรักษา
ส่วนสามีก็ต้องแยกไปรักษาอีกที่หนึ่ง มันก็เป็นภาพที่บีบหัวใจ
คนในครอบครัวก็ต้องแยกกันแต่ก็ต้องไปรักษาตัวเพื่อความปลอดภัยของทั้งครอบครัวค่ะ
ที่ดินแดงนี่มีอีกครอบครัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับครอบครัวนี้เนี่ย
พักอาศัยอยู่ในชุมชนย่านดินแดงติดโควิดสี่คนนะฮะ
มีแม่อายุหกสิบสี่ด้วยอาการหนักที่สุดนะครับแล้วก็มีเด็กหญิงวัยห้าขวบเท่านั้นนะฮะ
นี่ฮะก็อยู่ในพื้นที่ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าติดกันหลายคนเหลือเกินนะครับ
คือครอบครัวนี้เนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กดอกนะครับบอกว่าติดโควิดมาเจ็ดวันแล้วยังไม่ได้เตียงนะครับ
คือที่ห้องเนี่ยต้องมีถังออกซิเจนเนี่ยวางเอาไว้นะเพื่อสลับสับเปลี่ยนกันใช้นะครับ
เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินเวลาใครหายใจไม่ออกนะครับ
คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
แถวแถวดินแดงเนี่ยฮะเป็นย่านชุมชนนะครับ
ได้คุยกับคนที่เป็นลูกสะพ้ายของครอบครัวนี้ก็โทรศัพท์ไปพูดคุยนะฮะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อตรงนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าเขาทราบผลกันว่าติดเชื้อตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชนค่อนข้างแออัดเพราะว่าพักกันอยู่ติดกันหลายห้องนะครับ
ความเป็นอยู่ของทุกคนในบ้านทุกคนก็ต้องรอเตียงสวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็กินยาตามที่แพทย์แนะนำนะครับ
คาดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นน้องชายก่อนนะน้องชายเนี่ยติดเชื้อมาก่อนไม่สบายเป็นหวัดนะครับ
จากนั้นก็ไปตรวจหาเชื้อกันแล้วก็ติดกันหมดสี่คนนะฮะ
ในจำนวนนี้เนี่ยมีแม่สามีอายุหกสิบสี่นี่อาการหนักที่สุดนะครับ
ประสานขอเตียงกันมาแล้วแต่ยังไม่ได้นะฮะ
ส่วนแม่สามีที่อายุหกสิบสี่ที่อาการน่าห่วงเนี่ยคือหนักขึ้นเรื่อยๆปวดหัวเมื่อยตัวปวดเมื่อยตามตัวอาเจียนนะฮะมีเหนื่อยหอบ
แต่โชคดีไม่มีโรคประจำตัวเมื่อเช้ามีหน่วยงานติดต่อเข้ามาจะมารับแม่นะ
เพราะว่ามีเตียงว่างหนึ่งเตียงนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ไปเพราะว่ายังไม่มีรถมารับนะครับ
อาการอีกสามคนก็จะอาการคล้ายกันคือเป็นหวัดครับ
น่าจะรีบติดต่อมาแล้วครับ อ่าผลตอบรับเหรอคะจากวันนั้นถึงวันนี้ใช่ไหม

ของแม่เนี่ยมีหน่วยงานโทรมาจากโรงพยาบาล ไอ้ธนบุรีบำรุงเมืองมาเมื่อเช้า
บอกว่าเตียงว่างแล้วก็จะรับแม่ไปแต่ส่วนของโมเนี่ย คือ ต้องรอทางทีมแพทย์ของ สาธารณสุขศูนย์ห้าสองเลยค่ะ
โทรมายืนยัน confirm ว่าเราเป็นผู้ป่วยสีเขียวจริงๆหรือว่า ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่เราจะเข้าไปศูนย์พักคอยดินแดง

ทางครอบครัวคิดว่าแม่อาการน่าเป็นห่วงเพราะว่า เขามีอาการอ่อนเพลียเรื่อยๆจากวันแรกจนถึงวันนี้เขาเหมือนเขาไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ แล้วก็
แต่อาการทั่วไปคือเขาไม่มีโรคประจำตัวก็คิดว่าอยากจะให้เขาไปตรวจ ว่าข้างในเขาโอเค
หรือเปล่า อ่อนเพลียมากเลยค่ะแล้วปวดหัว ปวดตัวไปหมดค่ะปวดหัว
มีอาการไอเจ็บคอหรือแน่นหน้าอกไหมครับ
ไอเล็กน้อยอะค่ะ มีค่ะเจ็บหน้าอก และปวด เจ็บในตรงอะไร เขาเรียกโครงอะค่ะ ตอนนี้เจ็บไปทั่วเลยอะค่ะ เพราะมันเหนื่อยมากค่ะ ครับ อืม ช่วงมี ช่วงเวลาไหนที่คุณแม่อาการ ค่ะ
มันค่อนข้างจะหนักที่สุดไหมครับ คือช่วงนี้เลยค่ะเพราะรอรอรถรอรถก็ไม่เห็นจะมารับสักทีอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็ จะไม่ไหวแล้ว อืมคุณแม่ดู ครับ ครับ ไม่ไหวไม่ไหวในความ
หมายของคุณแม่คือคือไม่ไหวยังไงมันมันหายใจไม่ทันมันอ๋อมัน

วดเนื้อปวดตัวมันเจ็บไปหมด อ่าก็คุณแม่อาการหนักสุดนะฮะตอนนี้รอเตียงอยู่นะครับ
อีกสามคนเนี่ยที่บ้านเขาบอกว่าคุณหมอก็ช่วยประเมินอาการให้แล้ว
บอกว่ากลุ่มสีเขียวนะแต่ว่า
เขาก็รู้สึกว่าเขาก็อาการจะเริ่มหนักขึ้นทุกวันทุกวัน
ก็เลยอยากจะได้เตียงนะอยากจะได้สถานที่ไปรักษานะครับ